ดิฉันให้ดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคนลืมของเรื่องของหายอีกเหมือนกัน
ปกติเนี่ยถ้าของหายเราต้องไปดูกล้องวงจรปิด
หายที่ไหนก็ต้องไปดูตรงนั้นดูว่าใครเป็นคนเอาไป
แล้วก็ต้องตามต่อจากกล้องวงจรปิด จากกล้องวงจรปิด
แกะลอยจากตรงนั้น แต่ปรากฏว่าการไปดูกล้องวงจรปิดจากกระเป๋า ครับ
แบรนด์เนมหายครั้งนี้ที่ลืมเอาไว้ค่ะปรากฏว่าไปเจอพลเมืองดีค่ะ
บอกว่ากระเป๋าอยู่ที่นี่โทรมาที่เบอร์นี้นะเก็บไว้ให้ค่ะ
เขาบอกยังไงอะ นี่ค่ะ นี่คือไปเช็คกล้องวงจรปิดดู
ก็เห็นผู้ชายคนนี้ค่ะแล้วก็เอาหมายเลขโทรศัพท์ของเขาชูใส่กล้องวงจรปิด
บอกว่าโทรมาเบอร์นี้นะเก็บกระเป๋าเอาไว้ให้ ฮะ
คือถ้าทิ้งเอาไว้เนี่ยไม่เก็บไปหายแน่นอนไม่รู้ใครหยิบไปนะคะ
แต่อันนี้คือก็แสดงเจตนาดีว่าเพราะไม่ทิ้งไว้เก็บไว้ให้
แล้วโทรมาเบอร์นี้นะเพราะเขารู้ว่ายังไงต้องเช็คกล้องวงจรปิดแน่
พี่คิดได้ไงเนี่ย เออเห็นไหมปกติใช้จับโจร
แต่อันนี้เจอของก็เพราะกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะพลเมืองดีก็ใช้กล้องวงจรปิดเป็นเครื่องมือค่ะ
นี่คือเหตุการณ์นะคะเมื่อวานนี้ช่วงสายที่ร้านซักอบแห้งแถวแถววังทองหลาง
คือแถวนั้นไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่เขาก็จะใช้ให้ทุกคนดูแลตัวเองแล้วติดกล้องวงจรปิดเอาไว้
เพราะฉะนั้นของหายมันทำอะไรไม่ได้มันดูจากกล้องวงจรปิดอย่างเดียว
คุณมาอาสลคารคานมงคลค่ะไปซักผ้าซักเสร็จกลับมาบ้าน
เอามาแต่ผ้ากระเป๋าลืมเอาไว้ ไปดูก็หายไปแล้วนะคะ
ก็เลยไปแจ้งความบ่ายโมงตำรวจก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
และอย่างที่เห็นนะคะก็เห็นภาพนี้คนเอาไปก็โชว์เบอร์มือถือเลยนะคะ
ให้ติดต่อมาที่นี่เจ้าของเขาก็เลยตามเจอได้ง่ายเลยค่ะ
ตำรวจโทรไปตามเบอร์นี้ก็นัดมารับทรัพย์สินกันค่ะ
ก็เขาบอกว่าในนั้นในกระเป๋ามีของสำคัญมาก
รวมทรัพย์สินแล้วประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
กระเป๋าก็กระเป๋าแบรนด์เนมมีแหวนพลอยเพชรนะคะ
บัญชีธนาคารบัตรเครดิตแว่นตานะคะ
กุญแจห้องสามชั่วโมงเขาได้ของคืนเนี่ย
ส่งถึงมือเรียบร้อยก็รู้สึกดีใจมาก
แล้วก็ขอบคุณพลเมืองดีและขอบคุณตำรวจด้วยค่ะ ตอนแรกผมตั้งความหวังแล้วว่าคงไม่ได้หรอก ตามไปแจ้งความไปก็คงเท่านั้นเพราะมีของสำคัญเฉยๆแต่ว่าผ่านไปไม่ถึงสามชั่วโมงพี่เขาติดต่อมาว่าได้แล้วนะ ขนลุกเลยพี่ ใช่ครับพี่เชอรี่เนี่ยครับ เจ้าที่ตำรวจเรา เออเชอรี่ นักสืบ แน่ นักสืบมือหนึ่ง อะ
ทางตำรวจก็มอบประกาศเกียรติคุณใบนี้นะคะ รวมถึงเงินรางวัลให้กับคุณมูฮัมหมัดยูโซะค่ะ อันนี้นึกถึงประโยชน์ส่วนรวมแล้วมีจิตสำนึกที่ดีก็ปรบมือให้นะคะ แล้วขอชื่นชมที่เป็นแบบอย่างที่ดีค่ะอืม